คุณผู้ชมโบราณว่ากันว่า

จิกหัวรัวหมัดตบกันนัวเลยค่ะ

มีคลิปส่งตรงมาให้ดูเชิญค่ะ

อุ้ยพี่พี่น้อมเหรอแม่ ถ่ายรูปไว้แน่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
เอาพี่พี่กับป้อยแหม่ มึงยอมบ่ออกไป เอา
พี่หนูก็ย้อนหรอแม่ เฮ้ยปล่อยกูขอโทษน้องกู
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะว่านั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเอากันไกลไปกล้อนไปตัดผม
จุกเลยอะ ไปตัดผมเขาอะคุณดูสิ
จิกหัวรัวหมัดตบเตะยังไม่พอนะคะ
นี่เอากันไกลไปตัดผมเขาด้วย
เราต้องเบลอภาพนะคะไม่ได้นำเสนอข่าวอยากให้น้องๆเรียนแบบนะ
พฤติกรรมแบบนี้อย่าเรียนแบบนะคะแล้วมุมหนึ่งเนี่ยก็อยากให้สะท้อนสังคมว่าปัญหาแบบนี้ยังมีอยู่
เพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองต้องดูแลบุตรหลานท่านอย่างใกล้ชิดนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยถูกโพสต์แล้วก็แชร์โดยผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้อยู่ในคลิปนะคะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนอื่นเลยขอบอกก่อนนะคะหนูไม่ใช่คนในคลิป
ส่วนการทะเลาวิวาสในคลิปนั้นก็มาจากแค่เรื่องแย่งผู้ชาย
ขณะเกิดเหตุมีกลุ่มเพื่อนทั้งสองฝ่ายยืนดูเหตุการณ์แล้วก็ถ่ายคลิปด้วย
แต่ไม่มีใครเข้าไปแยกเพียงแต่ตะโกนบอกว่าพอแล้วพอแล้วหยุดได้แล้ว
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเราตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะต้นต่อที่มาของคลิปเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนที่ตำบลโนนสว่าง
อำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด เราไปพูดคุยกับน้องเออายุสิบเจ็ดปี
น้องเอเนี่ยเป็นผู้เสียหายนะคะเป็นคนที่ถูกตบแล้วก็โดนตัดผมด้วย
นี่ค่ะน้องเอพาเราไปที่เกิดเหตุพร้อมกับร่องรอยอย่างเหลือนั่นน่ะ
ในมือน้องเอคุณเห็นไหมกระจุกนั้นน่ะ ผมค่ะผมมันตกอยู่ที่เกิดเหตุนะคะ
เส้นผมน้องถูกตัดออกเป็นกระจุกหล่นอยู่บนพื้นถนนน้อง เราถามต่อว่า
สาเหตุเกิดจากอะไรน้องบอกว่าเข้าใจผิดกันเข้าใจผิดกันยังไง
มาคุณผู้ชมตามต่อนะคะคือน้องเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้
นางสาวเอก็คือน้องเอที่พาเราไปเนี่ยคนที่โดนตบเนี่ยนะคะ
รวมถึงคนก่อเหตุให้นามสมมุติว่าชื่อนางสาวบี
แล้วแฟนของนางสาวบีชื่อว่านายซีนะคะ เอ บี และซีเขาเป็นเพื่อนกันมาก่อน
แฟนของคนก่อเหตุเนี่ยแฟนของบีเนี่ยนะทักแชทมา
มาบอกว่าเลิกกับนางสาวบีแล้วก็คือมาบอกน้องเอเนี่ยนะคะ
จากนั้น พอซีเลิกกับบีซีก็หันมาพูดคุยกับเอนะคะ
ก็เลิกแล้วนี่ก็เป็นสิทธิ์ของผมใช่ไหมทีนี้ต่อมาค่ะ
นางสาวบีคนที่เป็นมือตบอะค่ะไปเจอแชทที่ทั้งสองคนเนี่ย
คุยกันตอนนั้นให้ความรู้สึกเหมือนว่าโดนหักหลังอะคุณ
โดนตีท้ายครัวอะไรประมาณนั้นนะคะเกิดอาการหึงหวงค่ะ
แล้ว เอและบีนัดไปเคลียร์ปัญหากันแต่พอไปเจอหน้ากัน
แทนที่จะพูดจากันดีดีนะคะ น้องคนที่ถูกตบเนี่ย
น้องคนที่ถูกตบน้องเอเนี่ยบอกว่า ก็โดนตบเฉยเลยอะ
ตบไม่พอแล้วยังโดนตัดผมด้วยนะคะหลังเกิดเหตุ
พ่อแม่ผู้ปกครองของน้องเอเนี่ยพาไปแจ้งความที่โรงพักเกษตรวิสัย
เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ตำรวจบอกว่ากำลังตามหาคนที่ก่อเหตุ
เพื่อที่จะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วทั้งหมดเนี่ยอายุสักประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ปีเองอะค่ะ
เบื้องต้นตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาสองคน
ก็คือน้องบีซึ่งเป็นมือตบแล้วก็เพื่อนน้องบีที่ร่วมก่อเหตุด้วยนะคะ
แจ้งข้อกล่าวหาคือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นได้รับอันตราย
แก่ร่างกายและจิตใจนะคะเป็นปัญหาสะท้อนสังคมนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วครอบครัวหน่วยสังคมที่เล็กที่สุด
แต่สำคัญที่สุดท่านต้องดูแลบุตรหลานท่านอย่างใกล้ชิดนะ
คลิปเหล่านี้แล้วแบบมันจุกมันเสียใจนะ
ดูแลกันด้วยนะคะวัยรุ่นหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะ